นี้ก็เป็นกรณีที่ตำรวจเรียกตรวจรถเหมือนกัน
กรณีน้องฟุ๊กนะคะซ้อนสามมาทีนี้พอตำรวจเรียกตรวจรถแล้วเนี่ย
คือมีการขับตามประกบแล้วรถเกี่ยวกันเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้น้องฟุ๊กเสียชีวิต
ญาติก็เลยติดใจว่าเอ๊ะตำรวจมีการถีบรถไหมทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องดูนะคะเพราะว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ก็ชี้แจงเรื่องนี้แล้วตำรวจก็ยืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่างเนี่ยชัดเจนเลย
ตำรวจไม่ได้ถีบรถ เอออันนี้เป็นข่าวใหญ่นะ
ก็ยังมีข้อติดใจสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตำรวจในคดีนี้อยู่นะครับ
เขาก็ยืนยันว่ามีคลิปในที่เกิดเหตุชัดเจน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยมีการออกเอกสารชี้แจงเลยนะคะ
ว่าทางด้านพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ได้ความว่าวันที่เกิดเหตุ
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณตีสอง
ตำรวจสายตรวจสองนายเนี่ยนะคะออกตรวจ
แล้วก็ตรวจมาถึงบริเวณถนนมิตรมัยตรี
เจอผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ค่ะซ้อนสามกันมาแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกทั้งสามคนเลย
ทีนี้สายตรวจก็เลยไปเรียกแล้วก็ส่งสัญญาณด้วยไฟฉาย

แต่กลับกลายเป็นว่าผู้ขับขี่ก็เร่งเครื่อง

ทีนี้สายตรวจก็เลยต้องขี่รถตามทางด้านขวาค่ะ
แล้วก็สั่งให้หยุดรถจนมาถึงจุดตรงนี้จุดที่เกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ของคู่กรณีเบี่ยงออกขวา
แล้วก็ไปเบียดกับรถของสายตรวจ
ทีนี้มาเกี่ยวกันมันก็ล้มที่ถนนสองคันเลยนะคะ
ตำรวจแล้วก็กลุ่มผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

ทีนี้ก็ช่วยกันประถมพยาบาลเรียกรถพยาบาลมารับ
แล้วพอไปตรวจค้นในรถคันที่เกิดเหตุ

เจอเป็นกัญชาบรรจุถุงกัญชา ยี่สิบเจ็ด กรัมเนี่ยนะคะอยู่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์

อันนี้เป็นคำชี้แจงของทางตำรวจเขานะ

คือคำชี้แจงจากฝั่งของตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็ยืนยันนะ
ว่าตำรวจไม่ได้ถีบรถของคู่กรณี

จะเชิญญาติของผู้เสียชีวิตมาชี้แจงเกี่ยวกับข้อได้จริงนี้
รวมถึงขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ครับส่วนทางด้านของทั้งสามคนนะฮะ
ทั้งสามคนก็มีคนขับขี่ก็คือน้องโฮจุนอายุสิบห้าปี
ส่วนคนที่ซ้อนมาตรงกลางเนี่ยนะฮะก็น้องวินยูชนนะครับ
ส่วนคนสุดท้ายก็คือเด็กชายนัดดันัยหรือว่าฟลุ๊ก
ซ้อนเป็นคนที่สาม ซึ่งเป็นคนที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ส่วนสองคนคนขับขี่ก็คือโฮจุนกับคนที่ซ้อนตรงกลาง

ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์สอบถามน้องโฮจุนอายุ สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ขาหักแล้วก็เข้าเฝือก
นอนรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
น้องโฮจุนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าวันนั้นหลังเลิกซ้อมฟุตบอลนั่งคุยกับเพื่อนตามปกติแล้วครับ
พอถึงช่วงตีสองก็พากันกลับบ้าน
มาเจอเอารถของสายตรวจตอนนั้นรู้สึกกลัว
แล้วก็ตกใจเมื่อสายตรวจตามนะครับ
พอมาถึงทางออกถนนวิภาวดี
ได้ยินเสียงตำรวจตะโกนมาบอกให้จอดรถให้จอดรถ
แต่เพื่อนที่นั่งซ้อนมานะฮะทั้งน้องปกป้อง

คือคนเสียชีวิตที่ซ้อนอยู่คนสุดท้าย

ทีนี้ครับโฮจุนก็เลยรีบบิดรถจักรยานยนต์หนี
แล้วก็ถูกตำรวจนั้นขี่เบียดนะฮะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกตำรวจนั้นถีบรถหรือไม่
หลังจากรถล้มตำรวจก็ยื่นโทรศัพท์ของฟลุ๊กมาให้
แล้วตำรวจก็เดินหายไปนะฮะเอาฟังเสียงของน้องโฮจุนหน่อยฮะ ผมก็ขับไปเรื่อยครับ แล้วตำรวจเขาก็ขับตามครับ อืมครับ แล้วตอนนั้นผมตกใจผม แล้วก็เพื่อนก็บอกว่า ให้บิดไปเลยครับ เพื่อนบอกว่าให้ขับไปเลยบอกให้จอดครับ อ่าแล้วแล้วเราเราก็ไม่จอด ใช่
อ๋อแล้วเราขับไปถึงไหนอะไรยังไงครับ
ผมขับออกเส้นวิภาครับ ครับ
แล้ว แล้วตำรวจเขาก็ตาม

ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถีบไหม

แล้วหลังจากที่ล้มตำรวจพูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
เขาก็ตะโกนหนีทำไมครับ

แล้วเขาก็เดินหายไปเลยครับ

หรือว่ามีวิธีการในการสกัดจับอย่างไร
ว่าถ้าดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคุณ

นะฮะแล้วก็ตำรวจก็บอกว่า
ได้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดมาดูหมดแล้ว

บอกว่าไม่ได้มีการถีบรถจักรยานยนต์ของฝั่งผู้ตายนะครับ
ทีนี้ทางด้านคุณแม่ของน้องฟุ๊กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณแม่นรมนคำหารก็ยอมรับนะ
ว่ากลุ่มลูกชายของแม่ทำไม่ถูก
คือ หนึ่ง ลูกไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
แต่สิ่งที่แม่คาใจคือทำไมล่ะ
ทำไมตำรวจถึงไม่ใช้วิธีที่มันละมุนละม่อม
ในการที่จะเรียกหรือว่าในการสกัดรถให้หยุด

จะไม่มีคนได้รับบาดเจ็บจะไม่มีคนเสียชีวิตไหม
อันนี้เป็นคำถามที่ยังคาใจแม่
แล้วหลังจากเกิดเหตุไม่มีตำรวจหรือว่ากู้ภัย
ติดต่อมาที่ครอบครัวเลย
ทำให้ครอบครัวตามหาน้องฟุ๊กเอง
จนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงแม่ถึงได้รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ร่างของน้องอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ถูกเจ้าหน้าที่เขียนเอาไว้เลยนะว่าเป็นศพไร้ญาติ
อันนี้คุณแม่บอกว่ารับไม่ได้จริงนะครับ
เพราะว่าลูกก็มีพ่อมีแม่นะครับ
แล้วก็อีกอย่างอยู่ก็เอาไปชนะสูตร
โดยไม่ได้รับการอนุญาตจากทางครอบครัวหรือจากทางญาติเลยนะครับ

คือถ้าฟังจากการแถลงการชี้แจงของทางตำรวจ
แม่เนี่ยยังเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เพราะมันมีคำพูดของเพื่อนลูกชายซึ่งเป็นคนขับรถ
หรือว่าน้องโฮจุนให้ข้อมูลว่าขับรถมาคู่กัน
แต่รถของตำรวจเบียดจนเสียหลักล้มนะครับ
แล้วก็อีกอย่างแม่บอกว่าเรื่องที่ตำรวจพยายามเรียกเด็กแล้ว

แม่บอกว่าแน่นอนคาดว่าเด็กน่าจะตกใจ
ที่ถูกขับไล่ขับเบียดก็เลยบิดหนีนะครับ

แม่ก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรวจสอบทุกกล้องทุกตัวและขอภาพที่มันชัดเจนกว่านี้ได้ไหม

อีกเรื่องหนึ่งนะแม่บอกว่าพอหลังจากเกิดเหตุนะคะ
ไม่ได้มีตำรวจคนไหนมาคุยมาเจรจาอะไรกับแม่เลย

มีแค่ผู้กำกับสนดินแดงก็คือพันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย
หลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อแม่อีกเลย
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่บอกนะคะส่วนทางด้านคุณลุง
คุณลุงของน้องฟลุ๊กก็คือคุณลุงปราโมทพุทธขาวเนี่ย
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนะ ลุงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคดีมันจะเงียบ
มันจะไม่มีความชัดเจนแล้วทำให้ทางครอบครัวเนี่ยต้องตัดสินใจ
คือไปหาหลักฐานเองอะค่ะหลักฐานที่ว่าคือลุงบอกว่าไปหากล้องวงจรปิดกันเอง
แล้วตอนนี้ทางครอบครัวก็มีกล้องวงจรปิดสองมุมเท่านั้น
ทีนี้อยากได้ความชัดเจนว่าวันนั้นตำรวจทำอะไรกับหลานชาย
คุณลุงเลยบอกว่าทางครอบครัวก็เตรียมประสานแล้ว
เดี๋ยวจะขอกล้องวงจรปิดกับทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ขอดูกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงถ้าเกิดว่าได้กล้องมาเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลนี้ส่งให้กับตำรวจ
ครอบครัวจะรอดูว่าตำรวจจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาไหม
แล้วคุณลุงก็ยืนยันด้วยนะบอกว่าเหตุการณ์นี้
ลุงเชื่อว่าตำรวจจงใจจะเบียดรถหลานชายจนล้ม
เพราะถ้าเกิดตำรวจขี่ขนาดข้างแล้วก็เรียกให้หยุดรถจริงเนี่ย
ในมุมของคุณลุงคุณลุงมองว่าไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุ
และไม่มีการเสียชีวิตแบบนี้นะคะ ครับ